จากปากถ้ำไหมต้องรอดไป
ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่หลายคนกลัวค่ะ
กลัวว่าจะซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมหมูป่าติดอยู่ในถ้ำใช้เวลากว่ายี่สิบกว่าวัน

เพราะเราไม่อยากเห็นข่าวแบบนี้อีกแล้วนะคะ

เข้าไปติดอยู่ในถ้ำที่พื้นที่อำเภอเนินมะปราง

ติดตั้งแต่เมื่อวันที่สี่เมษายน
นับจนถึงวันนี้ประมาณสามวันเกือบสามวันเต็ม

คือพื้นที่ตรงนั้นฝนมันตกเยอะมาก ใช่ค่ะ

น้ำไหลลงมาปิดบริเวณหน้าถ้ำออกมาไม่ได้
แต่ชาวบ้านบอกว่าเคยไปใส่บาทพระรูปนี้
แล้วก็เลยไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาค้นหาเนี่ย
จุดนี้คือถ้ำพระไสงามอำเภอเนินมะปรางค่ะ

สนที่กำลังร่วมกันออกตามหาพระทุดงรูปนี้
ชื่อว่าพระมณัฐอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าแม้เมื่อวานนี้ฝนจะหยุดตกแล้วแต่น้ำเนี่ยมันเริ่มเก็บสะสมมาสามวันเต็ม
ไหลลงมาจากเทือกเขาลักษณะเหมือนน้ำป่าเข้ามาอยู่ในถ้ำ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูลักษณะถ้ำหน่อยทำไมพระถึงออกมาไม่ได้
และการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างยากลำบาก
ถ้ำเป็นแบบนี้มีห้องโถงขนาดใหญ่คือเป็นจุดแรกเลยนะเขาเรียกว่าสดือถ้ำ
แล้วก็มีหินย้อยออกมาจากหินปูนทอดยาวลงมาจากเพดานค่ะจนถึงพื้นถ้ำเลยนะ
ความยาวร่วมสองเมตรหลังจากเดินเข้าไปในถ้ำประมาณสี่สิบนาที
วัดระยะทางจากปากทางเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรพบห้องห้องโถงห้องที่สอง
ถูกเรียกว่าห้องเหล็กไหล การเดินทางเข้าห้องเหล็กไหลนี้ต้องมุดลอดซอกหินเข้าไปด้วย
หากเข้าถ้ำในฤดูน้ำหลากจำเป็นต้องมุดใต้น้ำด้วยนะ ใต้น้ำเนี่ยแล้วมันเป็นลักษณะซอกหิน ค่ะ
เพื่อที่จะหาทางออกเนี่ยเขาวาดให้ดูคุณ เห็นไหมคะที่ขีดขีดนั่นคือน้ำ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าไปในนั้นต้องเข้าไปในน้ำมามุดลงไปใต้น้ำแบบเนี้ย
เนี่ยค่ะพอเราเห็นภารกิจแบบนี้เอาจริงก็นึกถึงตอนถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนจริง
แล้วเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งมาจากมูลนิธิพึ่งพายามยาก
ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เคยไปช่วยเหลือตอนกรณีถ้ำหลวงค่ะ
รวมถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะหน่วยกู้ภัยพิศนุโลกมูลนิธิประสาทบุญยสถานเนี่ย
ส่งนักดำน้ำเข้าไปในถ้ำคือพอเมื่อวานนะนะคุณผู้ชมส่งนักดำน้ำเข้าไป
เขาต้องถอนทีมออกมาเพราะว่าน้ำที่มันท่วมอยู่มันเริ่มเปลี่ยนสี
ทีนี้มันมันก็เข้าไปมันก็ส่งผลต่อการค้นหา
พอน้ำมันเปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็ต้องถอนกำลังออกมาแล้วก็มาประเมินหน้างานกันใหม่
กลัวไงคะว่าถ้าเกิดระดับน้ำในถ้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม
แล้วมันจะเป็นอันตราย ค่ะ
กองทัพภาคที่สามเองก็ระดมยุทโธปกรณ์รถยนต์บรรทุกขนาดเบาติดเครื่องสูบน้ำสองคันสูบน้ำออกจากถ้ำก่อนน้ำจะได้ลดลงจะได้เข้าไปง่ายขึ้น
จากนี้ก็จะต้องมีไฟส่องสว่างด้วยนะคะมีรถยนต์บรรทุกเครื่องอัดถังออกซิเจนหนึ่งคัน
สำหรับเติมออกซิเจนให้กับทีมดำน้ำเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ คุณผู้ชมคะ
หลังจากปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาเกือบสามวันเต็มหลายคนเป็นห่วง
เพราะว่ายืนยันว่าพระมณัฐไม่ได้ฉันอะไรเลยน่าจะร่วมสามวันแล้ว
หลายคนก็เป็นห่วงเนี่ยนะคะ ปฏิบัติการครั้งนี้ได้ผลนะคะ
เพราะพบตัวพระมณัฐเรียบร้อยแล้วและทีมข่าวของเราเกาะติดข่าวนี้
ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้อยู่ในพื้นที่เลยนะคะไปดูบรรยากาศสดกันนะคะ
จากทีมข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานเข้ามาค่ะเชิญค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
คือว่าวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปพ.
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยสามารถใช้เวลาจำนวนทั้งสิ้นสามชั่วโมงนะครับ
ในการกู้ชีพแล้วก็ในการนำพระมนัสเนี่ยออกมาจากถ้ำพระชัยงามได้
บรรยากาศด้านหลังขณะนี้เนี่ยตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางส่วนนะครับ
ที่อยู่ระหว่างการนำอุปกรณ์ที่ นำเข้าไปในถ้ำเนี่ยที่มาช่วยเหลือพระมนัสเนี่ยออกมานะครับ
แล้วต้องบอกแบบนี้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยเดิมทีนะครับจะมีการนำเป็นรถอ่า
เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับที่จะมีการนำเข้าไปในบริเวณที่เป็นแอ่งกระทะของภายในถ้ำ
จะมีการสูบน้ำออกมาแต่ด้วยวันนี้สภาพอากาศเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเป็นใจคือมีฝนไม่มีฝนตกลงมาแล้วก็มีแดดออกแบบนี้นะครับ
ทำให้ระดับน้ำภายในถ้ำเนี่ยลดลงมาอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตร
ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคในการนำพระมนัสเนี่ยออกมาแล้วก็ในส่วนของการนำพระมนัสออกมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการให้พระเนี่ยใส่อุปกรณ์การดำน้ำ
แล้วก็ดำน้ำมาจำนวนระยะทางสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็มีการดำน้ำเนี่ยออกมา
บรรยากาศอย่างที่บอกเลยตอนนี้คืออยู่ระหว่างการนำถังออกซิเจนด้านหลังเนี่ย
ของเจ้าหน้าที่ออกมาจากถ้ำนะครับแล้วก็ได้มีการเตรียมที่จะเก็บของ
บอกแบบนี้ครับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในวันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
บาดเจ็บอยู่ประมาณสักสี่นายนะครับเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการลื่น ในการเดินภายในถ้ำ
แล้วก็มีการลื่นล้มสะดุดหินโยกหินย้อยนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แต่จะมีเจ้าหน้าที่ประมาณสักสองนายนะครับที่ได้มีการดำน้ำเข้าไปช่วย
แล้วก็อยู่กับพระมณัฐภายในถ้ำเนี่ยจะบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า
แล้วก็บริเวณที่หน้าแข้งอันนี้อันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สองคนนั้นเนี่ย
ถูกนำตัวไปรักษาต่อแล้วนะครับส่วนพระมณัฐเองเนี่ย
หลังจากที่มีการนำตัวท่านออกมาได้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนินมะปรางเนี่ย
ก็เข้ามาสำรวจอาการแล้วก็ตรวจสอบชีพจร
แล้วตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะพบว่าท่านเนี่ยมีอาการ อ่อนเพลีย
แล้วก็เหมือนกับมีไข้เล็กน้อยนะครับก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
นำตัวพระเนี่ย ไปดูอาการต่อที่โรงพยาบาลเนินมะปรางแล้ว ส่วนแผนการเนี่ย
จริงบอกแบบนี้ครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดการแผนการไปทั้งหมด สองจุดสอง ขั้นตอน
คือว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคือทำให้ พระเนี่ย ดำน้ำออกมา
อันนี้คือแผนแรกนะครับส่วนแผนที่สองที่ทำไว้ทีแรกเนี่ย
คือว่าจะมีการคาดการณ์ว่าจะใช้เครื่องสูบน้ำเหมือนที่ผมได้มีการบอกเมื่อกี้
ก็คือว่าเดิมทีจะใช้วิธีการสูบน้ำเนี่ยออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ตัวเครื่องสูบน้ำเนี่ยจะมีความสามารถในการสูบน้ำเนี่ย
ได้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาทเมตรซึ่งใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงเนี่ย
ในถ้ำก็จะลดแล้วจะให้พระเนี่ยเดินดำน้ำออกมา
แต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่วันนี้เนี่ยฝนไม่ตกแล้วก็แดดออก
คือสภาพอากาศเป็นใจทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับอย่างที่บอกเลย
ด้านหลังของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการเคลียร์พื้นที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการเตรียมที่จะนำอุปกรณ์ออกจากถ้ำแห่งนี้
แล้วก็จะมีการปิด ถ้ำไม่ให้พระหรือว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวคนใดก็ตามนะครับ
เข้าไปเพราะว่าเพื่อป้องกันครับว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้ว
อาจจะมีการติดซ้ำเหมือนกรณีของพระมนัสอีกนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ
สรุปแล้วช่วยได้นะคะและตอนนี้ท่านก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนินมะปรางเรียบร้อย แล้วนะคะ ค่ะ

ตกลงมาเนี่ยสองวันทำให้น้ำเนี่ยลดลงและเข้าไปปฏิบัติงานช่วยท่านออกมาได้
ต้องภารกิจสำเร็จลุล่วงนะคะ